ปรากฏว่าช่วงเช้านะคะคุณชัยชิดชอบเสียชีวิต
แก่อนิจกรรมอย่างสงบแล้วที่บ้านพักในจังหวัดบุรีรำ
ในวัย เก้าสิบสอง ปีค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียของแวดวงการเมืองนะคะ
สำหรับนายชัยชิดชอบสสบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทย
พ่อของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
และนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ด
ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบด้วยวัย เก้าสิบสอง ปีค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่บ้านศิลาชัยในจังหวัดบุรีรำ

มีประชาชนชาวบุรีรำแล้วก็หน่วยงานต่าง
ทยอยเดินทางมาแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก่อนนี้นายชัยได้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรำ
มาตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว
ไปพักรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
จนล่าสุดครอบครัวจะพากลับมาที่บ้านพักในจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ถึงแก่อนิจกรรมในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
สำหรับบทบาทหน้าที่ทางการเมืองครั้งสุดท้าย
ในฐานะสอสอที่มีอาวุโสสูงสุด
ปู่ชัยได้รับเชิญให้ทำหน้าที่ประธานสภาชั่วคราว
ในการเปิดประชุมเลือกประธานสภาและรองประธานสภา
ในการประชุมสภาพผู้แทนรัศดรชุดที่ ยี่สิบห้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก พฤษภาคมปีที่ผ่านมาค่ะ
ในวันนั้นปู่ชัยก็มาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแบบนี้นะคะ

เป็นประธานสภาใช้เวลากว่าหกชั่วโมง
ซึ่งตลอดการประชุมสองวันเนี่ยนะลีลาลูกล่อลูกชน
ถือว่าเขาเป็นรุ่นเก่าจริงต้องยกให้

ที่ได้รับฉายาว่าตลกเท่าร้อยเล่
คือเอาอยู่ ใช่เอาอยู่ครับมีลูกเล่ลูกชนลูกล่อลูกชนมีมุกตลกนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้น
คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะก่อนที่จะมีการเลือกประธาน
และรองประธานสภาคุณคือมีการให้เลขาธิการสภา
อ่านคำสั่งสามรัฐธรรมนูลแจ้งวาระด่วนจำได้ไหมฮะ
ให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชี
รายชื่อในขณะนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
และนายธนทรก็ยกมือจะขอพูดแต่ปู่ชัยไม่อนุญาต
พร้อมเดินออกจากสภาทันทีท่ามกลางเสียงปรบมืออย่างกึกกล้อง
และประโยคที่ปู่ชัยบอกว่าหยุดกันได้แล้ว

หลังจากนั้นเหตุการณ์สงบก็นี่แหละฮะ
เข้าสู่ขั้นตอนของการเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ซึ่งวันนั้นก็ถือว่าวันที่ ยี่สิบหก นะคะถือเป็นวันสุดท้ายในบทบาทหน้าที่
และปู่ชัยเองก็ได้มีการกล่าวอำลาตำแหน่งด้วยนะ
ให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ครับ
ของกระผมก็เสร็จสิ้น สู้มาสองวันเต็มๆแล้ว
ก็ขอเมตตาเถอะ เมตตาธรรม ค้ำจุนโลก
ไม่มีอะไรอีกแล้วเนื่องจากว่า วาระของผมก็หมดแล้ว
ก็ถือโอกาสนี้ อำลา

ธานชั่วคราวในวาระนี้กระผมขอปิดประชุม

พอเสร็จสิ้นการประชุมเสียงออดปิดประชุม
ทีมพยาบาลก็รีบเข้ามาปฐมพยาบาลปู่ชัยทันทีเหมือนกัน
และหลังจากนั้นปู่ชัยก็ทำหน้าที่สอสอบัญชีรายชื่อของพักภูมิใจไทย
ในสภาจนถึงวาระสุดท้ายของท่านนะครับ
ก็มีการโพสต์ข้อความแจ้งการเสียชีวิตของนายชัยชิดชอบ
แล้วก็แจ้งบอกว่าครอบครัวชิดชอบจะแจ้งกำหนดการพิธีสวดอภิษฐรรมให้ทราบต่อไป
ของงดรับหลีดแต่หากมีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญ
ขอให้บริจาคเงินกับโรงพยาบาลบุรีรำเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยแทนค่ะ
ซึ่งเส้นทางชีวิตของนายชัยชิดชอบเนี่ยนะคะ
นายชัยเกิดที่จังหวัดสุรินทร์และมาเริ่มงานการเมืองจากการเมืองท้องถิ่น
แล้วก็มาสมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์
ได้รับเลือกเป็นสอสอบุรีรำหลายสมัยติดต่อกัน
เคยดำรงตำแหน่งสำคัญเป็นอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วก็เป็นประธานรัฐสภาอีกหลายสมัยค่ะ
ไปก็จะถูกเลื่อนขึ้นมาดำรงตำแหน่งสอสอบัญชีรายชื่อแทนนายชัย
อันนี้ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะครับ